คุณผู้ชมนะกลับมาเนี่ยอยากจะให้ดูอะไรที่มันเป็นมงคลกับชีวิต
เป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่โตโมโหลาน
โอ้โหต้องยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ?

โอ้ ช้างสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
พูดว่า ช้างหนูอยู่ไหน
ไม่ใช่จาพนม นี่จะพาไปดูช้าง เป็นช้างเผือกซะด้วย เวอร์ชันน่ารักไง
หายาก รูปร่างลักษณะเนี่ยมันแปลกแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนคุณผู้ชมครับ
ไปกันที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำตำบลนาขาจังหวัดมหาสารคำ

ก็ทางเจ้าของช้างที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ
เขาสังเกตได้ว่าช้างเผือกนี่เป็นช้างที่มีลักษณะแตกต่างจากช้างอื่น
ก็คือใบหน้าและลำตัวจะมีสีขาว
ซึ่งตรงตามโฆษลักษณะของช้างมงคล

คุณธนบดีพรมศุกร์ประธานกรรมการบริษัทช้างทองบอกว่า
ช้างเชือกนี้นะมีชื่อว่าพลายเอกชัย
เป็นช้างหนุ่มอายุสามสิบสามปีครับ
ทางศูนย์ซื้อมาจากจังหวัดกระบีเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนู่น
ก็เจ้าช้างเผือกตัวนี้นะครับ
เป็นช้างที่มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากช้างอื่นที่เลี้ยงไว้
เป็นช้างที่มีคุณลักษณะพิเศษหลายอย่าง
ตรงตามลักษณะช้างเผือกที่มีคดชลักษณะเจ็ดประการ
ซึ่งถือว่าเป็นช้างสำคัญที่มีความเป็นมงคลอยู่ในตระกูลชั้นพรหมพงศ์
ไปฟังเสียงเจ้าของเขาพูดถึงหน่อยแล้วกันนะฮะ
ตามหลักโคชลักษณ์แล้ว ช้างเชือกนี้มีลักษณะผิวกายที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ
ขนอ่อนละเอียดนะครับหน้าผากใหญ่นะครับขมวดสูงนะครับ
คิ้วสูงน้ำเต้าแฝดใหญ่ คอสั้น หัวสูงหลังก้านกล้วยนะครับ
และเสียงเสียงของท่านจะเป็นเสียงออกแนวแบบคำราม ไม่ได้เสียงร้องแปลนเหมือนช้างทั่วไป
ลักษณะเหล่านี้เป็นลักษณะคุณลักษณะเด่นของช้างที่เป็นมงคลหรือช้างพิเศษนะครับหรือ
เผือกพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับ ท่านอยู่ในตระกูลของช้างมงคลที่จัดอยู่ในช้างกลุ่มช้างเผือกชั้นพรหมพงศ์นะครับ
ถือว่าเป็นช้างมงคลแล้วไม่ได้ร้องแป้นทั่วไปนะ ร้อง ใช่ร้องไงคะ
ช้างพายแบบว่าหนุ่มอยู่เลย เสียงแบบช้างพระเอก

เพื่อชื่นชมบารมีของช้างเผือกมงคลแบบนี้

โอ้โหชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะ

พลายเอกชัยนะครับถือว่าเป็นภาพของช้างที่หา

ใครอยากลองไปชมไปลองถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่
ก็ไปกันได้ที่จังหวัดมหาสารคามครับ

นึกไม่ถึงเหมือนกันนะว่ามหาสารคาม
จะมีช้างแล้วเป็นช้างเผือกแบบนี้ด้วย

เจ้าพายเอกชัยเนี่ยนะ

แล้วก็สง่างามมากเลยนะคะ

ชลักษณะมีเจ็ดประการนี้ฉันจำได้อย่างเดียว

ผมขออนุญาตให้กล้องซูมมาที่

คุณจะได้เห็นถึงคชลักษณะของหน้าผาก ใช่ ของช้าง หนึ่งในลักษณะสำคัญเจ็ดประการก็คือหน้าผากใหญ่โหนกนูน แล้ว
มันจะสะท้อนแสงด้วย ก็เลยให้ดู เป็นตัวอย่างเหรอ ช้างหรือดิฉันที่พูดถึง ดิฉันเป็นข้อดีของคชลักษณะที่ยกตัวอย่างได้ชัดเจนขนาดนั้น หนึ่งในนั้น